เล่าเส้นเป็นเรื่อง on tour และนักเล่าเส้นน็อตวรริศจะพาไป on tour
พบกับจาจังเหมียนจากร้านติ่งเกาหลีเจ้าดัง
ต่อด้วยราเมนซุปพริกไทยดำที่รสชาติไม่เหมือนใคร
เตี๋ยวต้มยำฟู้ดทรัครสจัดแบบไทยจากฝีมือชาวฮ่องกง
ปิดท้ายด้วยเมนูเส้นในหม้อไฟเสชวนสุดอลังการ
จากร้านจิ้มสู้ฟัด
แล้วพบกัน สี่ มิถุนายนนี้เวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีค่ะ